คืนนี้อยู่ด้วยกันถึงสี่ทุ่มสิบนาที

ดูความคืบหน้าคดีของแก๊งสาวเปรี้ยวหั่นศพเนี่ยนะ
ก็ตกลงทางเปรี้ยววันนี้ทางญาติญาติเข้าไปเยี่ยมในเรือนจำที่ขอนแก่น
ทนายความก็เข้าไปคุยด้วยเปรี้ยวกับเอิญที่ถูกโทษหนักที่สุดคือจำคุกสามสิบสี่ปีหกเดือน
นี่คือลดมาจากจำคุกตลอดชีวิต เปรี้ยวบอกว่าไม่ขออุทธรณ์ ใช่ค่ะ อืมแต่เอิญบอกว่าเอิญจะอุทธรณ์นะคะ
เอิญบอกเอิญขออุทธรณ์นะฮะขณะที่ ญาติญาติก็ไปเยี่ยมในวันนี้นะครับ
คือคดีเนี่ยเป็นคำพิพากษาสารชั้นต้นที่ออกมาเมื่อวานนี้แน่นอนว่าทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลยยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับฝ่ายของน้องแอ๋มทางญาติญาตินี่ยังไงก็ยื่นอุทธรณ์แน่นะครับ
โดยฝ่ายของเปรี้ยวนะครับวันนี้นางสาคอนภาษีซึ่งเป็นคุณแม่
พร้อมกับครอบครัวเดินทางไปที่เรือนจำจังหวัดขอนแก่นนะครับ
เยี่ยมลูกสาวหลังจากเมื่อวานนี้
ได้ไปฟังคำพิพากษาจากศาลชั้นต้น
ซึ่งสารพิพากษาจำคุกสามสิบสี่ปีหกเดือน
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพ
และร่วมกันลักทรัพย์ สารยกฟ้องข้อหา
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็พกพาอาวุธมีด
จากที่ร่วมกันก่อคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มนะครับ
ก็ไปเข้าเยี่ยมอยู่ประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะครับ
เมื่อเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่เข้าไปเยี่ยม
พี่สาวของเปรี้ยวบอกว่า
ทันทีที่น้องสาวได้เห็นหน้าครอบครัวก็ร้องไห้ทันทีเลย
แม้ว่าจะดีใจจากการรอดคดีฆ่าโดยไตรรอง

แต่เปรี้ยวบอกว่าก็ไม่อยากติดคุกจนแก่

เพราะฉะนั้นเมื่อสารบอกว่าได้ลดโทษเหลือสามสิบสี่ปีหกเดือน
น้องสาวก็เลยรู้สึกว่าเออเบาใจขึ้นนะครับ
อกจากนี้พี่สาวบอกว่าได้ถามถึงความเป็นอยู่ของน้องสาวนะครับ
น้องบอกว่าสบายดีไม่ลำบากอยู่ได้
แต่เธอรู้ดีว่ายังไงซะอยู่ข้างในมันก็ลำบาก

น้องเป็นกังวลว่าคือเขาจะต้องถูกจองจำที่นาน
แล้วเขาก็ไม่ได้ถามเราว่าเขาจะต้องมีใคร
มีใครจะยื่นเรื่องจะอะไรให้เขาไหม
เขาก็บอกกับพี่แค่ว่าทางนู้นเขาก็ยื่นเรื่องเหมือนกันนะพี่

แต่มันจะไปถึงขั้นไหนนั้นทางผู้ใหญ่เขาก็ต้องดูจากสำนวน
ดูจากคดีดูจากความเป็นจริงที่มันเกิด
ไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปตามอะไรให้มันมาก
การฟังรับฟังอะไรมาแล้วมันเกิดความรุนแรง

ตอนนี้ปล่อยให้ทางทนายเขาทำงานแล้วก็มาดูกันอีกทีนึงว่ามันจะไปถึงขั้นไหน
ผู้ใหญ่จะ ว่ายังไง
ซึ่งแม่บอกว่าก็ดีใจที่ได้เจอหน้าลูกสาวนะครับ
เพราะว่านี่ก็โชคดีมากแค่ไหนแล้วที่ไม่ถูกโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต
ส่วนพ่อนะครับในอู๊ดนนวังชัยบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีลูกสาวคนเดียว
รักลูกคนนี้มากวันนี้พอเจอก็ ไม่ได้พูดอะไรมากนอกจากร้องไห้
น้องก็ สบายดี ไม่คิดอะไรมาก
เพราะไอ้เหมียวมันก็ปลอบใจน้องแล้ว ว่ามันยังมันยังมีอุทธรณ์อยู่
ก็ยังดีกว่า ประหาร จะติดกี่ปีก็ช่างขอให้ได้ออกมา
มันได้พลาดไปแล้วเนาะเอา คืนบ่ ได้แล้ว ตูน ภาค ภูมิ
ธรรมดาแกก็เป็นคน นั่นดอกแกก็ดีอยู่

อมรพงศ์จันกวี ทนายความบอกว่าเมื่อช่วงบ่าย
ก็ไปเยี่ยมทั้งสองคนนะคะก็ไปสอบถามทั้งคู่ล่ะ
ทั้งเปรี้ยวทั้งเอิญว่าจะอุทธรณ์หรือเปล่า
บอกว่ายอมรับในคำพิพากษานะคะไม่ขอยื่นอุทธรณ์ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป
ซึ่งก็สอดคล้องกับเมื่อวานนี้ล่ะค่ะที่ทนายความได้คุยกับเปรี้ยวเบื้องต้น
เธอก็บอกว่าคือตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นจำคุกตลอดชีวิตคงไม่ไหวแน่
แต่พอสารอ่านคำพิพากษาว่าลดโทษลงมาเหลือติดคุก สามสิบสี่ ปีกว่า
เธอบอกเธอพอใจละ แต่ที่ยังกังวลก็คือเดี๋ยวต้องย้ายไปเรือนจำที่อื่นไงคะ
เพราะว่าเรือนจำกลางขอนแก่นรับนักโทษที่จำคุกไม่เกิน สามสิบ ปี
แต่ของเธอเกินก็ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
บอกว่าเป็นห่วงพ่อแม่ไม่อยากให้ไกลบ้านเวลาพ่อแม่ไปเยี่ยมนะคะ
ส่วนเอิญทนายความบอกว่าเอิญเขาอยากยื่นอุทธรณ์ค่ะ
เพราะว่าแม้จะร่วมก่อเหตุด้วยแต่ไม่ได้เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
คือเอิญกับแอ๋มไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งกันมาก่อน
เอิญช่วยมัดแขนมัดขาเพราะแอ๋มพูดจาไม่ดีด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เอิญมองว่าเอิญได้รับโทษหนักขนาดนี้มันหนักเกินไป
ทนายความก็เลยบอกว่าประเด็นที่จะเขียนยื่นอุทธรณ์นั้นน่ะนะคะ
ก็จะนำคำให้การของนายวศิลปนามพรมเป็นจำเลยอีกคนนึงมาแย้ง
เพราะว่าสารยึดคำให้การของนายวศินเนื่องจากว่าเป็นคำให้การแบบทันทีทันใด
ยังไม่ได้คิดเสริมเติมแต่งเรื่องอะไรแต่เขาให้การวกวนกลับไปกลับมา
ตอนแรกให้การว่าไม่ได้หั่นศพแอ๋มแต่หลังจากนั้นมาบอกว่าช่วยหั่น

เช่นเดียวกับคำให้การของพี่สาวเปรี้ยวอะค่ะนางสาวประภาสิริที่ไปให้ปากคำกับตำรวจ
พี่สาวเปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวเนี่ยทักข้อความทางเฟซบุ๊กไปว่าพลั้งมือฆ่าคน
ทั้งที่วางแผนนัดเจอกันเพื่อตบสั่งสอนเท่านั้น
คำให้การมีลักษณะเดียวกันกับเปรี้ยวที่เข้าให้การหลังมอบตัวกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจเป็นเพียงการบังเอิญเจอแต่สารไม่ได้เอาตรงนี้มาพิจารณาในการตัดสิน
ซึ่งคำให้การของพี่สาวเปรี้ยวในตอนนั้นอาจเป็นคำให้การด้วยความตกใจกลัวทนายความเขาบอกแบบนี้นะคะ บอกว่าเปรี้ยวเนี่ยจะล่อให้มาเพื่อสั่งสอน แต่ท่านผบตรเท่าที่ผมจำได้นะครับ
ท่านเคยบอกว่าจริงๆเขาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็มีเรื่องบาดหมางกันวันนั้นก็เลยทำร้ายแต่พลั้งมือก็เลยถึงแก่ความตาย ลักษณะนี้ก็คือเป็นพยานบอกเล่าเหมือนกันแต่ก็ให้ความ ข้อเท็จจริงที่แตกต่างกันนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ย คำให้การของพี่สาวเปรี้ยวก็ไม่น่าจะฟังเท่าไหร่เพราะเป็นพยานบอกเล่านะครับเขาอาจ
จะให้การเพราะความตนกตกใจหรืออะไรเกินจริงไปหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยค่ะทนายอมรพงศ์ซึ่งเป็นทนายความของเปรี้ยวกับเอิญเนี่ยเขาก็บอก
ว่าที่ศาลยกฟ้องข้อหาฆ่าโดยไตรตรองเพราะว่าเปรี้ยวให้การแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเธอเปลี่ยนเจตนาจากทำร้ายเป็นฆ่าเพราะถูกสะบดด้วยถ้อยคำหยาบคายบนรถ
ซึ่งถ้อยคำให้การมีความเชื่อมโยงกันกับเอิญและแจ้นะคะ
ส่วนนายวศิลป์การขับรถของเขาเนี่ยเป็นการอำนวยความสะดวกในการทำร้ายผู้ตายได้โดยง่าย
ก็เลยแจ้งข้อหาสนับสนุนฆ่า
และที่สังคมให้ความสนใจอะค่ะว่าบนรถมีแค่พวกจำเลยก็คงให้การเพื่อเอาตัวรอดกันทั้งนั้นนะคะ
ทนายความบอกว่าแม้ว่าบนรถจะมีแค่พวกจำเลยนะคะแต่ทั้งเปรี้ยวเอิญแจ้เนี่ยเขาให้การเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุทุกคนรับว่าทำร้ายแอ๋มจริงแต่ไม่เจตนาฆ่าค่ะ
เปรี้ยวเขาไม่เคยบอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ทำร้ายผู้ตายเขาไม่ได้ปฏิเสธตรงนี้เขาบอกว่าเขาทำร้ายหมด
แต่เป็นเหตุให้การทำร้ายของเขาเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ดังนั้นเนี่ยคำให้การของเขาไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าเขาไม่ทำผิดดังนั้นมันก็น่าจะเชื่อถือ
ส่วนที่บอกว่าแตกต่างกันเนี่ยถ้าเท่าที่ผมดูเนี่ย มันจะแตกต่างแค่ว่าสิงห์คนเดียวนะครับ
ที่คนโดนจับคนแรกส่วนคำให้การชั้นสอบสวนของจำเลยอื่นนะครับ

จะให้การคล้ายกันนะครับ
อันนี้ก็เป็นทนายของเปรี้ยวกับเอิญ

ก็ยังไม่มีรายงานออกมาว่าจะอุทธรณ์อะไรหรือเปล่า

ส่วนคนนี้คือนางสาวเอ็มออนบางใบนะครับ
เป็นสาวหล่อนะฮะ
แล้วก็เป็นคนติดต่อทนายอมรพงศ์ให้กับเอิญกับเปรี้ยวนะครับ
ทีแรกติดต่อให้กับครอบครัวของเอิญก่อนนะครับ
บอกว่าสนิทกันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
โดยย้อนไปก่อนหน้านี้เธอรู้จักกับเอิญแล้วก็แจ้มาก่อน
แล้วก็เพิ่งทราบจากข่าวพร้อมกับคนอื่น

แล้วทั้งสามคนก็เข้ามามอบตัว
เธอก็เลยโทรศัพท์ไปถามนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น

ซึ่งเอิญบอกว่าเมื่อหาทนายมาช่วยเอิญแล้วเนี่ย

ก็เราช่วยในฐานะคนรู้จักในฐานะเพื่อนมนุษย์มากกว่าค่ะ
ช่วยให้มัน ถูกต้องตามสิทธิ์ที่เขาจะทำได้ตามกฎหมายอะค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเขา
หรืออธิบายสิทธิที่เขาจะต้องได้รับหรือกระทำได้
ฝั่งของน้องแอมนี่วันนี้ทนายความก็มาที่รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะ
ก็ยืนยันว่ายังไงก็ยื่นอุทธรณ์แน่
ฝั่งญาติของน้องแอ๋มนะครับก็กำลังเขียนคำอุทธรณ์กันอยู่
ส่วนท่านนี้ครับพันธมตเอกนรัฐสเวตนันอธิบดีกรมราชธรรม
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีเรื่องการควบคุมตัวเปรี้ยวกับพวก
ไว้ที่เรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็มีเปรี้ยวกับเอิญที่ถูกพิพากษาจำคุกสามสิบสี่ปีหกเดือนนะครับ
แต่ทีนี้เรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่นเป็นเรือนจำที่จะควบคุมตัว
ผู้ต้องขังที่มีโทษจำคุกไม่เกินสามสิบปี
อย่างที่เปรี้ยวเขาบอกเขาเป็นห่วงใช่ไหมเขาไม่อยากย้าย
ตอนนี้เป็นเพียงคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับทั้งฝ่ายโจทย์และจำเลยยังมีสิทธิ์ในการยื่นอุทธรณ์คดี
และถือว่าคดียังไม่ถึงที่สุด ซึ่ง ภูมิลำเนาของผู้ต้องหาก็อยู่ในพื้นที่นี้อยู่แล้วนะครับ
ทางกรมราชธรรมก็เลยไม่มีความจำเป็นจะต้องควบคุมตัวผู้ต้องหาไปอยู่ที่เรือนจำความมั่นคงสูง
แต่ถ้าคดีถึงที่สุดและสารมีคำพิพากษาเป็นอย่างอื่น
ถึงจะมีการพิจารณาในการย้ายจำเลยไปคุมขังเรือนจำอื่นอีกครั้ง อ่า อืม
คือถ้าถึงที่สุดแล้วเกินสามสิบปีเนี่ยก็ต้องย้าย ย้ายใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังเป็นสารชั้นต้น ครับ ใช่ค่ะ